ไปดูที่ออสเตรเลียกันบ้างนะคะ
ตอนนี้มีฝูงค้างคาวแม่ไก่

ไปบุกยึดพื้นที่เมืองท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง
ซึ่งก็เป็นเมืองท่องเที่ยวชื่อดังพอสมควร
ตอนนี้ทางประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักนะคะ

แล้วก็ต้องทำความสะอาดบ้านวันละหลายครั้ง
เพราะว่ามูลค้างคาวสร้างความสกปรกไปทั่วค่ะ
กำลังใช้ชีวิตกันด้วยความยากลำบาก
หลังถูกค้างคาวแม่ไก่กว่าหนึ่งแสนตัวยึดพื้นที่ในชุมชน
สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนจำนวนมาก
ทั้งจากเสียงรบกวนรวมทั้งยังมีการปล่อยมูลจำนวนมากไปทั่วพื้นที่
นักท่องเที่ยวตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้วนะคะเดินทางกลับกันหมด
อกจากนี้ยังสร้างความเสียหายให้กับสายไฟ
บางพื้นที่กระแสไฟฟ้าดับและยังกระทบกระเทือนต่อพืชพันธุ

อย่างไรก็ตามชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนไม่สามารถทำอะไรได้ค่ะ
เพราะว่าค้างคาวแม่ไก่เป็นสัตว์ที่อยู่ในรายชื่อสัตว์ป่าคุ้มครอง

ขณะที่ถ้าจะไปไล่พวกมันก็ห้ามใช้อาวุธใดๆทั้งสิ้น
พวกเขาจึงทำได้เพียงแค่ร้องเรียนให้ทางการเร่งให้ความช่วยเหลือ

ส่วนทางด้านกลุ่มอนุรักษ์สัตว์บอกว่า
จะไล่พวกมันไม่ว่าจะใช้วิธีการใดนั้นถือว่าเป็นเรื่องยากค่ะ
ต้องรอให้พวกมันย้ายถิ่นที่อยู่ไปเองเท่านั้น

หลังสภาท้องถิ่นประกาศให้เรื่องนี้เป็นภาวะฉุกเฉินของเมืองแล้ว
โดยเฉพาะเรื่องการควบคุมจำนวนของพวกมัน
รวมทั้งจัดหาที่อยู่ใหม่ที่จะไม่สร้างผลกระทบให้กับชาวเมือง
ค้างคาวแม่ไก่เหล่านี้นั้นเริ่มอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในพื้นที่นี้เมื่อหลายปีก่อน
แต่ว่าระยะหลังค่ะมีการขยายพันธุ์แล้วก็เพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็ว
ทำให้ลุกเข้ามาในพื้นที่ชุมชนมากขึ้นเรื่อย
และเริ่มส่งผลต่อราคาที่ดินที่ตอนนี้ราคาดิ่งต่ำลงเรื่อยๆค่ะ
เพราะว่าไม่มีใครที่อยากจะเข้ามาซื้อแล้วค่ะ
เห็นจากภาพแล้วแทบจะไม่เห็นใบไม้เลยครับ
ค้างคาวเต็มต้นไม้เกาะอยู่เยอะทีเดียวนะฮะ